แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามิจฉาชีพแสบค่ะมาหลากหลายรูปแบบจริงนะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำทีว่ามาถามทางจากแม่ค้า
แล้วก็ซื้อน้ำด้วยสุดท้ายพอแม่ค้าเผลอฉกทองไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปกันที่ชุมชนหมู่บ้านรณชัยเก้านะคะหมู่ที่สี่ตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร้านนี้ค่ะเกิดเหตุกระชากสร้อยคอทองคำค่ะ
ภายในร้านขายของชำเลยผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายนะคะหัวเข่านะคะ
แล้วมีรอยถลอกมีฟกช้ำตามตัวตามหัวไหล่ตามสะโพก
โอ้โหร่องรอยบาดแผลเนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะผู้เสียหายชื่อว่านางสาวนภาเพ็ญชูศรียิ่ง
อายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเนาะ
ช่วงวันหยุดก็จะมาช่วยที่บ้านขายของค่ะซึ่งที่บ้านเธอเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ตัวเขาก็มาช่วยงานที่บ้านตามปกติเนื่องจากเป็นวันหยุดนะพอถึงเวลาประมาณบ่ายสามครึ่งอะค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคุณผู้ชมอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ใส่เสื้อยีนแขนยาวแล้วก็ทับเสื้อยืดด้านในด้านในเป็นเสื้อยืดสีฟ้า
กางเกงยีนขายาวด้วยรองเท้าผ้าใบสีขาวสวมหมวกกันน็อกสีดำแบบครึ่งใบ
เห็นรูปภัณฑ์สันธารชัดเจนและสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยปิดปากไว้
เข้ามาจอดรถที่บริเวณหน้าร้านเลยค่ะจอดรถป๊าบทำทีมาถามทางว่าเอ๊ะนี่
คมบางปะอินไปทางไหน ตัวเขาเองเนี่ยก็บอกว่าไปทางนั้นทางนี้ทางนู้น
จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็จอดรถโดยสตาร์ทเครื่องเอาไว้ด้วยนะคะจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้
แล้วก็ลงมาเหมือนซื้อของอะค่ะ งั้นซื้อน้ำอัดลมใส่ถุงให้ถุงหนึ่ง ครับ
ตัวเขาก็เดินไปหยิบน้ำอัดลมมาใส่ถุงเลยทำกำลังจะขายให้เลยแล้วจังหวะนั้นเองคุณผู้ชม
คนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำหนักสองบาทไปเลย แล้วก็วิ่งขึ้นรถที่สตาร์ทไว้อะค่ะ
แล้วก็ขับหนีออกไปอันนี้กำลังจะเข้าร้านคุณเห็นไหม
ดูท่าทางของเขานะก็ดูมีพิรุธเหมือนกัน
ตัวเขาเองต้องบอกว่าตกใจมากก็เลยวิ่งตามไปเพื่อจะผลักคนร้ายค่ะ
แต่ว่าคนร้ายไม่ล้มไงคะคุณเหมือนวิ่งตามรถเนี่ยขี่ออกไปเห็นไหม
แล้วเขาก็เลยตกใจจับเกาะที่พักแขนด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์อะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ก็ลากตัวเขาถลายไปอะค่ะ
ลากไปกับพื้นถนนเลยแล้วเป็นจังหวะที่โค้งพอดี
รถมอเตอร์ไซค์เลยเหวี่ยงเธอหลุดออกมา
เธอก็ล้มกลิ้งลงไปได้รับบาดเจ็บนะแบบที่เราเห็นกันอะ
คุณผู้ชมดูภาพมุมนี้อะเห็นไหมคะวิ่งตามต่ออีกด้วย โอ้โห
คือจังหวะนั้นรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายเกือบแล้วนะเกือบจะเสียหลักล้มแล้วนะ
แต่ก็สามารถประคองแล้วขับหนีต่อไปอะตัวเขานะพยายามวิ่งตามเนี่ย
คุณดูสิคะล้มแล้วก็วิ่งตามแต่มันไม่ทัน ครับ
ตอนนี้เธอก็เลยแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบางปะอิน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรับเรื่องนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะเร่งมีการสืบหาข้อมูล
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แล้วใครพบเห็นเบาะแสก็แจ้งกันไปได้เลย
เรื่องแบบนี้ต้องฝากเตือนจริงเพราะอะไรรู้ไหมช่วงนี้ทองมันขึ้น
ใช่ ทองแพงอะ ค่ะ บาทละเท่าไหร่สามหมื่น แล้วเนี่ยได้ไปสองบาทก็หกหมื่นนะ ช่วงนี้ หกหมื่นเลย
มันมีข่าวแบบนี้เยอะ ผมบอกตรงนะมันน่ากลัวเพราะยังไงซะ
ทองเอาเข้าใจอยากใส่ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ก่อนไหมค่ะมันของแพงของหายากมันล่อตาล่อใจนะคะ เรื่อง